คุณมันไม่ใช่แค่คนนะคะที่เดือดร้อน
จากภัยพิบาลจากฝนตกหนักจากน้ำท่วมและพายุนี้

หมูจะอยู่ยังไงก็ต้องไปช่วยเหลือมันล่ะค่ะ
เนี่ยทหารก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือทั้งชาวบ้าน
แล้วก็คุณดูคุณเห็นไหม มองแทบจะไม่เห็นตัวมันนะคะต้องผูกแล้วก็จับมันลอยตามน้ำมา โอ้ทุลักทุเลเลยนะ
แล้วอุ้มขึ้นรถแบบนี้เลยนะคะ
เป็นหมูที่อยู่ในพื้นที่หมู่เจ็ดบ้านวังพรมในอำเภอวังทองค่ะ
เกษตรกรเขาเลี้ยงหมูไว้เป็นสิบสิบรายเลยคุณ
แล้วระดับน้ำที่มันท่วมสูงเนี่ยมันก็ท่วมคอกหมู
เลยต้องขนนอกจากขนของแล้วขนหมูด้วยค่ะ

นี่คือคอกหมูของนายเกษมคำสุขดีเลี้ยงไว้ตั้งหกสิบตัว
ต้องประสานขอความช่วยเหลือทหารกองทัพภาคที่สามให้มาช่วยกันเลย
ทุลักทุเลไปหน่อยแต่ก็ขนหมูออกจากเล้าได้สำเร็จ
ไม่มีตัวไหนเจ็บหรือตายเลยนะคะ

ถือว่าเป็นเหตุการณ์ประทับใจที่เกิดขึ้นท่ามกลางภัยพิบัติแบบนี้
แม่ลูกสวมกอดกันด้วยความดีใจสุดชีวิต
เพราะมีเด็กชายสี่คนด้วยกัน
ถูกกระแสน้ำเชี่ยวกรากซัดหายไปเลย
ในพื้นที่น้ำท่วมบ้านวังประดูกตำบลวังพิกุล

ใช่คือด้วยความที่ลำน้ำเข็กมันน้ำเพิ่มสูงขึ้นมันล้นตลิ่ง

กู้ภัยที่เขากำลังช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัยในเขตวังทองอยู่
ต้องละหน้าที่จากตรงนั้นก่อนเลยนะ
มาร่วมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพมงคลธรรม
ไปค้นหาเด็กทั้งสี่คนค่ะ
โชคดีจริงคุณไม่รู้จะพูดคำไหน
เด็กสี่คนนี้ไปติดอยู่กับกอไม้กลางน้ำพอดี

แต่ไม่คิดว่าน้ำมันจะแรง ตามภาษาเด็กอะคุณ
แต่โชคดีจริงคือถ้าไม่มีก่อย่ากอไม้ตรงนี้

เป็นเด็กชายอายุประมาณสิบสองถึงสิบสี่ปี

ก็ช่วยเหลือนำออกมาจนปลอดภัยนะคะแล้วจะบอกว่าหลังจากที่ช่วยเหลือมาได้นะคุณ
น้ำเนี่ยมันเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยเลยด้วยนะคะก็เคราะห์ดีจริงแหละที่ยังคงมีสติกันอยู่
แล้วก็ประคองตัวไปเกาะกอไม้กันเอาไว้ได้จนกระทั่งกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือเอาไว้
ฝากเตือนน้องหนูเลยนะคือน้ำท่วมอยากเล่นน้ำเราเข้าใจ
เด็กเด็กทุกคนก็เล่นกันหมดแหละแต่นี่มันคืออุทธกภัยอะ
มันคือสถานการณ์ภัยพิบัติอย่าออกมา มันไหลมาแรงมาก
จะบอกว่าน้ำท่วมปีนี้ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าหนักสุดในรอบสิบปีเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นวงกว้างแล้วก็มหาศาล
จากคนเอ่ยสัตว์เอ่ยได้รับผลกระทบกันทั่วแล้วนะคะ
ผลกระทบทางตรงที่เกิดขึ้นก็มีผลกระทบทางอ้อมด้วย
แล้วก็เตือนไว้อย่าชะล่าใจนะคะเรื่องของฟืนไฟ